ไปดูเรื่องอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันหน่อยค่ะ
ทางด่วนบุรพาวิถีโอ้โหชนกันแปดคันรวดเลยนะคะ
พ่อแม่ลูกนั่งกันมาสี่คนหนึ่งในนั้นมีเด็กหกขวบอยู่ด้วยค่ะ
ไม่ หนูก็ไปเอาควายของพ่อหนูดิ
ไปน้อยอะ มันนะมัน
มันดึง แมวควายของพ่อเลย
นี่ค่ะอยู่อยู่อะ

แนวขวางที่หน้ารถกระบะคันนี้แล้วเขาวิ่งอยู่เลนขวาสุด

เขาก็พยายามเนี่ยหักออกซ้ายแต่ก็ไปชนบารีเออร์ทางซ้าย
เพราะดีมากนะที่รถไม่ทะลุตกลงไปข้างล่างอะค่ะ
คนในรถนี่ก็คือร้องกรีดร้องกันเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หนึ่งทุ่ม
ทางด่วนบุรพาวิถีขาออกกิโลเมตรที่ สามสิบสาม ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่กระบะสองคันนี้ที่ประสบอุบัติเหตุ
รวมแล้วเนี่ยแปดคันนะคะ
มีกระบะสองคันนี้ใช่ไหมคะ

ที่นั่งมากับกระบะคันที่ติดกล้องหน้ารถด้วย
คนขับกระบะที่ติดกล้องหน้ารถบอกว่า

ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยสังเกตเห็นแล้วว่ามีรถเก๋งกับกระบะ
ขับแข่งกันมาด้วยความเร็วค่ะ
แล้วสุดท้ายปาดซ้ายปาดขวาจนเสียหลัก
พุ่งมาปาดหน้ารถเขาจนพลิกคว่ำ
เขายังบอกเลยว่าโชคดีนะรถผมไม่ตกทางด่วน

มาจากกรุงเทพ ก็คือแบบเขาปาดหน้าผมเลยอะ

ก็ไม่ก็ประมาณนี้พี่รถก็วิ่งปกติ
กี่คนสี่สี่คนจะไปไหนอะครับ

ใช่ครับดีว่ารถผมไม่ล่วงทางด่วน
คันนี้เพิ่งซื้อเลยเพิ่งซื้อมาจากเพชรชบุรีเลยเพราะว่ากำลังจะกลับฉะเชิงเซา
ขับมาด้วยความเร็วอยากจะลองรถค่ะ ผมจะเข้ากลาง เข้ากลางมาเร็วไหม ได้เห็นคู่กรณีรถเก๋งสีฟ้าเห็นบอกว่าเรา
อุบัติเหตุครั้งนี้ตำรวจใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ
เคลียร์พื้นที่การจราจรทั้งลำเลียง

ล่าสุดสองคนต้นเหตุคือคนขับกระบะสีขาวเมื่อสักครู่นี้

ไปโรงพักเรียบร้อยแล้วนะคะโดนแจ้งข้อกล่าวหากันไปค่ะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยตำรวจได้หลักฐานกล้องวงจรปิดบนทางด่วน

ท่านผู้ชมดูนะฮะเนี่ยครับเขาไล่บี้กันมานี่

โอ้โห คือ แม่คุณจะเอาถนนสาธารณะแบบนี้เนี่ย
มาเป็นที่ประลองความเร็วไม่ได้นะ
ไม่ได้คุณจะไปคิดเอาเองว่าเขาคงอยากจะแข่งกับเราหนึ่งก็ไม่ได้
ต่อให้เขาอยากแข่งจริงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปแข่ง

แล้วกระบะของครอบครัวคันนั้นน่ะดีนะเขาไม่ตกทางด่วนลงไปอะ
โอ้โหเพราะเขามาเร็วมากนะคะถ้าชนแล้วเกิดแบบร่วงลงไปเนี่ย
ไม่รู้คุณจะรับผิดชอบยังไงไหวเลยนะ

ใครจะรับผิดชอบยิ่งมาฟังเนี่ยเห็นไหม
คันนี้ก็บอกว่าจะลองรถไอ้คันนี้ก็บอกนึกว่าเขาจะท้าแข่งผม

ตำรวจได้หลักฐานแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่สองคันนะ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็มาเตือนใจกันนะฮะ